การแจกต่อที่เสมิงกับจอมทองหน้ากากครับ
คนนั้นแล้วกัน คนคนบริหารเลย
ครับพี่
ไปรับ ร่วมอกร่วมใจรวบรวมของ
แล้วก็มาให้กับ ทีมชาวบ้านในวันนี้นะคะ

คงจะมีทั้งยา มีทั้งอาหาร
มีทั้ง หน้ากากซึ่งสำคัญที่สุด
หน้ากากกับ พัดลม

ก็เดี๋ยวลองดูภาพข้างหลังนะคะ

ก็ต้องปรบมือให้กับกองกำลังสำคัญ

ยอดเยี่ยมเลย แล้วต้องขอบคุณสสทุกท่านนะคะ
นะคะขอบคุณสสเชียงใหม่ทุกท่านวันนี้อยู่ที่นี่

เพื่อที่จะมาเป็นแรงกำลังใจประสานงานให้กับ ทีมชาวบ้านนะคะ
เดี๋ยวลองดูไฟดูดูสภาพไฟไหม้
เห็นบอกว่าใครเล่าให้ฟังหน่อยว่าไฟมันสูงขนาดไหนยังไงคะ

คือน่ายกย่องมากนะคะ คือมองวิถีเกษตรอินทรีย์
และที่สำคัญก็คือว่าเป็นอาสาสมัคร
ช่วยทำแนวป้องกันทำดับไฟป่า
เดี๋ยวลองเล่าตรงจุดที่เรายืนตรงนี้มันคืออะไรคะเนี่ย
นี่เอ่อ ข้างหลัง เรานี่ก็ จะเป็นเอ่อเชิงดอยดอยหลวงเชียงดาวเลยครับผม นี่พี่ จะเสริม ได้นะครับผมครับ
อันนี้เป็นจุดสุดท้ายที่เราพร้อมทั้ง อาสาสมัครชาวบ้าน ทุกหน่วยงานที่ช่วยกัน เมื่อวันซืนเนาะ
เมื่อวันซืนครับเมื่อวันซืนครับที่ที่ล่าสุดเนี่ยที่เราจะ save พยายามที่จะ save หมู่บ้าน แล้วก็พื้นที่ป่าให้มากที่สุด หมู่บ้าน
อันนี้เราเรียกว่าแนวกันไฟครับ แต่ไม่ใช่ว่าแนวนี้เนี่ยเป็นเอ่อเป็น แนวเดียวนะครับ แนวเดียว

ค่ำ คณะกรรมการหมู่บ้านมีผู้ใหญ่บ้านมีผู้ช่วยหมู่บ้านละยี่สิบคนครับ เอ่อ รู้สึกจะสองร้อยสี่สิบ ต่อหัว เขาจ้าง